ว่าวันนี้นะคะไทม์ไลน์ของการบันเทิงต้องระเบิดฟอร์มอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ครอบครัวนี้หลายคนเมาส์มอยใกล้ฮาโลวีนบอกว่าเป็นอดัมแฟมิลี่

ยกกันมานะคะพี่อีฟพี่เสกพี่การแซนวิชค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเขาจะไปฟ้องร้องกันตอนเที่ยง
แต่ก่อนหน้านี้เขามีข่าวคราวกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแซนวิชกับคุณการวิภากร เมียหลัก เอาเขาก็รักกันดี
เมียรองเหมือนเมืองหลักเมืองรอง
เลยเขาโพสต์กันไงตอนนั้นที่แบบว่าแซนวิชน้อยจงน้อยใจค่ะล่าสุดค่ะพี่การออกมาสยบเลยค่ะโพสต์ค่ะบอกว่าประกาศกฎอัยการศึกบอกว่าเธอเคลียร์เลยนะคะ
ว่าเธอเนี่ยกับพี่การเนี่ยเธอกับแซนวิชเนี่ยรักกันดี

เพราะนี่ไงคะภาพที่นางไปทำซูชิที่ญี่ปุ่น

ก็โพสต์อีกค่ะว่าวันนี้เจอกันแน่ค่ะ
ดิฉันเตือนแล้วนี่วันข้างหน้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
และตอนจบจะเป็นยังไงทุกคนต้องยอมรับมันให้ได้
วิงวอนร้องขอสุดท้ายแล้วไม่มีใครช่วยเธอได้
ตอนทำกับคนอื่นเนี่ยทำไมถึงทำแบบนี้ได้นะคะ
ซึ่งนั่นหมายความว่านะคะนางก็ร่อนหมายค่ะคุณผู้ชม

คุณอีฟเตรียมควงทนายนะคะไปฟ้องคุณการวิพากร

เขาบอกว่าคดีเนี่ยอาจจะถึงสิบคดี
เรื่องจำได้ไหมคะเรื่องตอนนั้นที่แบบว่าไล่ออกจากบ้านอะ
คนทำอาจจะลืมไปแล้วแต่คนโดนทำมันจำไม่ลืม
ไลน์ไปถามพี่การตอบสบายมาก
บอกชิวนะฉันชอบสติ๊กเกอร์ไลน์มากเป็นรูปผีนะคะ
บอกว่าสบายมากจ้ะน้องนะคะก็รอดูกันที่ศาลนะคะ
พี่แจ๊คเรียกพี่สาวของดิฉันนี่คือคุณเลือกข้างเลือกทีมเหรอคะ
ไม่ได้เลือกก็คืออีฟก็เป็นน้องสาว
พี่การก็เป็นพี่สาวแต่ดิฉันไม่ใช่เมียพี่เสกนะคะ

ก็คือเดี๋ยววันนี้ค่ะตอนเที่ยงเดี๋ยวเขาจะรอเคลียร์กันนะคะที่สารอาญารัช
พี่การบอกว่าตอนนี้พี่มีเพลงมานำเสนอ
อะไรอีกอะ เรื่องสารไม่สนชื่อเพลงนะคะ
ตามตามที่พี่การบอกเลย อย่าให้กูไลฟ์เออ เออ
ในสังกัดของเขาชื่อแห้วเนี่ยแหละค่ะนางชื่อ
ชื่อแม้วขออภัยแต่งมาให้พี่การ

รู้ใช่ไหมล่ะว่าเขาไม่รักอะ ขานเว้ย ขอให้วันนี้รับกรรมจากลวกลวกลวกลวกลวกลวกลวกปั๊บปั๊บลวกลวกลวกลวกลวกลวกลวกปั๊บปั๊บปั๊บลวกลวกลวกลวก
กลัวกลัวกลัวกลัวกลัวกลัว
บอกว่าท่อนสร้อยท่อนแรปเนี่ยนะไม่รู้จะพูดถึงใครบ้างนะคะ

อะรอดูแล้วกันนะคะเที่ยงนี้ค่ะว่าจะเป็นยังไงค่ะ